เพราะมีเหตุว่าพ่อเลี้ยงข่มขืนลูกสาวลูกเลี้ยงอายุสิบสี่
เด็กตั้งท้องได้เจ็ดเดือนนะครับ
ก่อนหน้านั้นพ่อเลี้ยงบอกแบบนี้ขู่ไว้แบบนี้

แต่ถ้าใครถามว่าท้องกับใครมาให้บอกว่าท้องกับเพื่อนชาย

คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เป็นโอ้โหสิ่งที่เด็กวัยสิบสี่คนนี้
เขาก็ต้องเก็บเงียบเก็บงำเรื่องที่ถูกพ่อเลี้ยง
ข่มขืนจนตั้งท้องจนกระทั่งย่าทวดมาสอบถามนะครับ
และเป็นกรณีที่กำนันตำบลหนองกุง
ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
คือนายฉัดชัยโลหะมาศได้พาแม่แล้วก็เด็กหญิงอายุสิบสี่ปี
ผู้เสียหายเข้าแจ้งความกับตำรวจสพน้ำพองที่ขอนแก่น
ว่าถูกนายชนะชัยอายุสามสิบสองปีซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงข่มขืน
จนเด็กตั้งคันเจ็ดเดือนนะครับ
แม่เด็กให้ข้อมูลแบบนี้นะครับบอกว่าพ่อเลี้ยงติดยาบ้ามานานแล้ว
และทีนี้ก่อนหน้านั้นตัวแม่เองก็ทำงานอย่างหนักนะฮะ
แล้วก็รับลูกสาวมาดูแลแล้วก็อยู่กับพ่อเลี้ยงเหมือนกัน
กระทั่งพ่อเลี้ยงเหมือนตกงานช่วงหนึ่ง
ลูกสาวก็ต้องอยู่บ้านกับพ่อเลี้ยงใช่ไหม
หลังจากนั้นแม่ก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
จนกระทั่งเด็กบอกปวดท้องปวดท้องสุดท้ายต้องถามหาความจริงนะครับ
กระทั่งลูกสาวบอกว่าโดนพ่อเลี้ยงข่มขืนนะครับ
โดยกำนันตำบลหนองกุงก็เปิดเผยว่าขณะนี้ยังไม่พบตัวพ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุนะ
เพราะหนีไปแล้วโดยทราบว่าหลังเกิดเรื่องได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แต่คาดว่าจะกลับไปที่บ้านของพ่อเลี้ยงเองที่อำเภอซำสูง
แต่พอไปตามที่บ้านก็ยังไม่พบตัวนะครับ
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ลงพื้นที่ไปเฝ้าไปเฝ้าที่สถานีขนส่ง
เนื่องจากกลัวว่าผู้ก่อเหตุอาจจะขึ้นรถขนส่งหลบหนี
แต่ก็ยังไม่พบตัวนะฮะแล้วก็ต้องเฝ้าที่ไหนอีกรู้ไหมคุณ

คือเขากลัวว่าตัวพ่อเลี้ยงจะกลับมาฆ่า
จะกลับมาฆ่าปิดปากอะไรทั้งหมดเลยนะฮะ
นี่กำนันก็เป็นห่วงครอบครัวนี้เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะและทีนี้ทางด้านกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาก็เลยไปประสานกับตำรวจนะ
นอกจากจะหาเบาะแสพ่อเลี้ยงรายนี้แล้ว
ทีนี้เนี่ยมันมีเรื่องของการที่ครอบครัวเขากลัวใช่ไหม
ตัวเด็กเองก็กลัวว่าพ่อเลี้ยงจะกลับมาทำร้าย

เคยขู่ถึงขั้นจะเอาปืนมายิงให้ตายด้วยนะ
ตอนนี้เขามีการเข้าไปดูแลด้วยนะคะ
เข้าไปให้ความคุ้มครองระหว่างที่ยังจับตัวพ่อเลี้ยงไม่ได้
และในคดีเนี่ยถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยก็คือน้องคนนี้ที่โดนข่มขืน
แล้วเด็กเนี่ยคลอดลูกออกมาแล้ว
เอาผิดพ่อเลี้ยงตามขั้นตอนของกฎหมายด้วยนะคะ
อย่างที่บอกนะฮะพอเด็กมีอาการปวดท้องมีอาการผิดปกตินะฮะ
ทวดก็คอยถามลูกเป็นอะไร
เด็กยอมรับกับย่าทวดนะว่าหนูท้อง

เด็กก็บอกย่าทวดไปบอกว่าท้องกับเพื่อนชาย
ย่าทวดก็ซักอีกนะฮะว่า
หนูโกรธแค้นเพื่อนชายไหมที่มาทำให้หนูท้อง
สรุปใครทำหนูท้องกันแน่

เขาสะอึกสะอื้นตลอดด้วยนะคะ นะฮะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีที่ต้องตามกันนะครับ